ในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่คลิปกันอีกแล้วนะครับ
แต่ว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า
เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่จับได้
ว่าเด็กวัยสิบขวบมาขโมยรถจักรยานยนต์ของเขา
และทำการลงโทษด้วยวิธีต่างนานานี้

ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะคะคิดเห็นยังไงกับกรณีนี้
เพราะว่าเจ้าของรถที่จับได้เนี่ยนะ
คือนอกจากดุด่าอบรมต่อว่าเด็กแล้ว

แล้วเอากางเกงมาเช็ดท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็
เท่านั้นไม่พอ เออตบไปด้วยเด็กเนี่ยร้องไห้ด้วยความกลัวเลยนะคะ บ้องหูไปทีนึง

ตอนนี้ถูกสั่งให้ถอดกางเกงออกนะครับ ใช่ค่ะ
พอเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ผู้ชายเสื้อขาว
จับได้ว่าเด็กเสื้อชมพูน้ำตาลชมพูเนี่ยนะคะ
ขโมยรถแล้วสั่งให้เด็กถอดกางเกงออก
พอถอดกางเกงออกเอากางเกงไปเช็ดถ้อยเสียรถยนต์
คือเด็กก็กลัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถูกจับได้แล้วก็ถูกต่อว่า
แล้วก็สั่งให้ทำแบบนี้เด็กก็อาย

อยากได้ก็ให้ไปทำงานไม่ใช่ทำแบบนี้

เขาบอกเด็กไปแล้วก็บอกว่าอย่าไปทำแบบนี้อีกนะ
ถามเด็กด้วยว่าพ่อแม่ล่ะอยู่ที่ไหน
เด็กบอกว่าอยู่กับย่าส่วนพ่อเนี่ยอยู่ที่ร้อยเอ็ด
แล้วทีนี้ค่ะเพื่อนของผู้ชายเสื้อขาวพยายามห้าม
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่จังหวะนี้เลย
ตบหน้าเด็กเนี่ยร้องไห้เลยนะคะ

ใช่ค่ะคือจังหวะก่อนจะตบหน้าเนี่ยพยายามต้อนเด็กถามว่า
ไปขโมยของแล้วเนี่ยจะเอาไปไหนต่อ ครับ
เด็กยังไม่ทันตอบเลยโดนตบเขาให้
ทีนี้คลิปนี้ค่ะโพสต์อยู่ในเพจ
แล้วพอมีคลิปถูกแชร์เนี่ยคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
ที่เราต้องตื๊ดเซ็นเซอร์เสียงนี่คือมีแต่คำหยาบทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม
คือส่วนหนึ่งก็มองว่าเจ้าของรถทำถูกแล้ว
เป็นการสั่งสอนเด็กให้เด็กหลาบจำ
ก็เห็นที่แสดงความคิดเห็นมาก็บอกก็ดีแล้วเด็กมันจะได้จำอะไร
ดีนะเนี่ยไม่จับส่งตำรวจอันนี้ความคิดเห็นโลกโซเชียลนะ
ต้องให้เข็ดบ้างแต่อีกฝั่งนึงบอกว่า
เฮ้ยเจ้าของรถเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คือโอเคถ้าอบรมสั่งสอนด่าเด็กไปพอเข้าใจ
แต่เนี่ยทำไมต้องให้ถอดกางเกงแบบนี้แล้วมีตบหน้าอีก

วันนี้ให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหลายเรื่องเลย
นะครับมีแต่เรื่องร้อนหนักทั้งนั้นเลย
แล้วเป็นคลิปที่แบบดังในโลกโซเชียลทั้งนั้นเลยด้วยค่ะ